นี้มาเริ่มดูกันที่ความสวยความงามกันก่อนละ กัน ครับ
คือเมื่อก่อนคนก็จะคิดครีมเมือกหอยทาก
นำเข้าจากเกาหลี ตอนนี้เป็นข่าวดีแล้วคุณผู้ชมเพราะว่านักวิจัยไทยเนี่ย โอ้ฮิตกันจัง
สามารถที่จะค้นพบเมื่อหอยทากในไทย
แล้วก็มีสรรพคุณบำรุงผิวพันธุ์ได้ดีกว่า
หอยทากทั่วไปในต่างประเทศถึงสามสิบเท่าตัวนะคะ
แถมยังช่วยสมานผิวสมานแผลด้วย
และตอนนี้เขาเตรียมสร้างพิพิธภัณฑ์หอยทาก

นี่แหละหอยทากเป็นแสนตัวเลย
อยู่ในฟาร์มหอยทากเชิงนิเวศแห่งแรกของเอเชีย
เป็นส่วนหนึ่งของการต่อยอดงานวิจัยด้านหอยทากนานกว่า สามสิบ ปี
ของนายสมศักดิ์ปัญหาอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
โดยอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าเมื่อหอยทากหลายสายพันธุ์ในไทย
มันมีสารออกฤทธิ์ในการดูแลผิวสูงกว่าผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศ สามสิบ เท่าเลยนะ
โดยเขาจะคัดเลือกหอยทากมาเพียง สองถึงสาม สายพันธุ์
ที่ให้เมื่อหอยทากคุณภาพสูงสุด
สำหรับบำรุงผิวพันธุ์จากหอยทากไทยที่ค้นพบแล้วกว่า หกร้อย สายพันธุ์ค่ะ
ฟาร์มเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติ
โดยเฉพาะเลยสารออกฤทธิ์ของหอยทากที่ชื่อว่าหอยนวล

สกัดในการดูแลแล้วก็บำรุงผิว
จะช่วยได้เยอะเลยเรื่องของการปกป้องผิวจากมลภาวะฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
แล้วก็ช่วยซ่อมแซมเปลือกรวมถึงเนื้อเยื่อที่เกิดบาดแผล

คุณอ่านเหมือนพวกโฆษณาบำรุงผิวสิ
โอ้โหต้องทำเสียงแบบนั้นเลยใช่ไหม
หากใช้นำมาเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางใช้กับใบหน้า เออ
ช่วยลดริ้วรอยกระชับรูขุมขน
และต่อต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดี

นี่คือหนึ่งในตัวอย่างของงานวิจัยนะคะที่เป็นของคนไทย
ฟังอาจารย์สมศักดิ์พูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะคะ ครับ

ซึ่งมีอยู่เฉพาะในเขตประเทศไทยแล้วก็ลาวนะครับกัมพูชาเนี่ย
ซึ่งเขาบริโภคกันเอามาสร้างเป็นสารสกัดเมือกหอยทาก
เพราะว่าเรายืนยันว่าคุณภาพของเราเนี่ยดี
ไม่แพ้ต่างประเทศแล้วดีกว่าด้วยนะครับ
แล้วก็ปริมาณเมือกนี่มีมหาศาล
แล้วก็เป็นเมือกที่เรียกว่าเมือกเขตร้อนนะครับ
เมื่อเขตร้อนไม่ใช่เมื่อเขตหนาวที่เขาใช้กันอยู่แล้ว
เขตร้อนนี่มันก็จะครอบคลุมมากกว่านะครับเรื่อง
เรื่องเชื้อโรคที่เกิดในเขตร้อนเนี่ยนะครับ
นี่ถ้าได้เมือกจากตัวที่อยู่ข้างหลังอาจารย์สมศักดิ์นี้

แต่มันไม่มีไงมันเป็นของปลอม
ซึ่งนอกจากเป็นฟาร์มเลี้ยงหอยทากผลิตเมือกสำหรับอุตสาหกรรมเครื่องสำอางแล้ว
อาจารย์ยังบอกด้วยบอกว่ามีโครงการสร้างพิพิธภัณฑ์หอยทากภายในฟาร์ม
เพื่อให้เด็กไทยให้คนไทยได้รู้จักทรัพยากรที่มีคุณค่าของไทย
รวมถึงนิทัศกาลเปลือกหอยแปลกตาจากทั่วโลก
และยังเป็นโชว์รูมให้กับนักท่องเที่ยวแวะมาเยี่ยมแวะมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อีกด้วยนะคะ

สวยค่ะน่าใช้ ครับ